สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็

นะครับวันนี้เรา ไปได้ผู้เชี่ยวชาญจากชาวอังกฤษมาสามรายนะครับ
เข้าขากันอาจจะมีการดำร่วมหรืออะไรอันนี้อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
แต่ในเบื้องต้นก็คืออาจจะให้เขาใช้ความรู้ของเขา
แนะนำทีมของเราก่อนนะครับในสถานการณ์อย่างนี้
มีการแจ้งตำแหน่งมาสี่หลุมทีมที่ส่งขึ้นไปตั้งแต่เมื่อวาน
ที่บอกว่าสามวันไม่ต้องกลับมานะครับสามวันให้ทำงานให้เต็มที่เนี่ย
เจอแล้วสามหลุมหลุมแรกเนี่ย เอ่อเจาะลงไปนะครับ
เจาะลงไปได้ประมาณห้าเมตรเป็นทรายหมดหลุมที่สองก็ได้ประมาณห้าเมตรเหมือนกัน
หลุมที่สามได้ประมาณยี่สิบเมตรนะครับเราเจาะลงไป
แล้วเราก็ หวังว่ามันจะลงไปในถ้ำได้ ส่วนหลุมที่สี่ที่ได้รับการแจ้งจากพ่อแม่พี่น้องมา
เรายังหาไม่เจอนะครับนี่คือความคืบหน้า สามประการนะครับ
ในการทำงานเราก็หวังว่าน้องเขาจะอยู่ปลอดภัยอยู่ให้รอให้เรานะครับ
เราก็หวังว่าทุกคนยังปลอดภัยแล้วก็มีความสุขดี หวังว่าพวกเราก็
จะเจอเขาในเร็วชั่วโมงนี้ไม่ได้บอกว่าเร็ววันนะครับแต่เร็วชั่วโมงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแข่งกับเวลาทุกวินาทีนะคะ
คนลุ้นก็เหนื่อยค่ะคุณผู้ชมเอาใจช่วยจนเหนื่อย
แต่ว่าคนที่เหนื่อยที่สุดคือคนหน้างานทุกคน
วันนี้สิ่งที่ออกมามีความคืบหน้าแบบกระจายหลายรูปแบบมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอของแล้วก็ต้องการการยืนยันว่าตกลงใช่ของน้องหรือไม่

การเจาะเพดานก็คือด้านบนลงมานะคะสำรวจสองปีกเลยนะคะ
ตอนแรกเราพุ่งไปที่ด้านซ้ายคือเจอสามแยกแล้วพุ่งไปด้านซ้ายเป็นหลักนะคะ
วันนี้ก็ชัดเจนว่าทางด้านขวาก็ไปสำรวจด้วยนะคะ
แล้วก็ลักษณะการมองนอกเหนือจากการเจาะจากด้านบนคือเพดานลงมาแล้วเนี่ย
ลักษณะของการเจาะผนังนะคะจากด้านข้างเข้าไปด้วย
ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดก็แล้วแต่วันนี้ก็ยังเจออุปสรรคอยู่
โดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนก็ยังตกน้ำก็ยังมานะคะ
ในขณะที่วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็จะเอาข้อมูลมากองรวมกันเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าอะไรที่จะเป็นข้อสังเกตเพื่อใช้ในการหาเด็กของเราให้ออกมาเร็วที่สุดบ้าง
วันนี้แขกที่นั่งในรายการของเราท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อยู่บริเวณนั้นประมาณสักยี่สิบปีได้ค่ะคุณผู้ชม
ไปที่ถ้ำไม่น้อยแต่ก็ยอมรับบอกว่าไม่ได้เข้าไปลึกนะ
เพราะปกติแล้วถ้ำนี้คนที่จะเข้าไปก็ไม่ได้เข้าไปลึกเช่นเดียวกัน
อดีตอธิบดีดำรงพิเดชสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
ดิฉันแนะนำถูกว่าท่านอยู่ประมาณสักยี่สิบปีได้
แต่ยี่สิบปีครอบคลุมพื้นที่เยอะไม่ใช่ไปอยู่เฉพาะดอยนี้
ถ้ำนี้แม่สายเท่านั้นไม่ใช่เอาเบื้องต้นก่อนเลยค่ะ
ถ้าถามถ้าที่ฉันเผลอเรียกอธิบดีขออภัยนะคะ
ธิบดีดำรงคือตรงนี้เอาเฉพาะถ้ำก่อน
ถ้ำนี้ค่ะตอนที่ท่านอยู่สักยี่สิบปีท่านไปสักกี่รอบคะ
ก็ประมาณสักเจ็ดแปดครั้งนะ

ผมเข้าไปแค่ไปไหว้พระแค่นั้นเองไม่ได้เข้า
ปกติเขาห้ามเข้าเกินเจ็ดร้อยเมตรอยู่แล้ว

โถงนี่เวลาเรานับว่าหน้าห้องโถงคือโถงขาเข้าใช่ไหม
ขาเข้า เปิดมาใกล้ๆแค่นั้นเองเปิดมาเป็นห้องโถงใหญ่พระตั้งอยู่ โถงขาเข้า
ยังไม่ต้องไปถึงทางแยกซ้ายขวาใดทั้งสิ้น
ไม่เข้าไปหรอกครับเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้
ทีนี้สิ่งที่เราเห็นท่านให้สัมภาษณ์ในข่าวเน้นมากเลยคือเรื่องน้ำ

คืออย่างนี้น้ำเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำใสใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่ติดใจหรอกมันเป็นไปได้
ฝนตกลงมาภูเขาก็ พื้นที่กว้างอาบน้ำเซาะไหล ลงไปเป็นน้ำที่ใสอะไรต่างๆเนี่ย
แต่วันนี้น้ำเนี่ยฟังจากหน่วยซีนเนี่ยมันขุ่นคลักมีทั้งใบไม้เศษไม้
อย่างนี้ไปเป็นลักษณะนี้น้ำป่าเนี่ย
เป็นน้ำที่ไหลจากการทำการเกษตรกรรมเนี่ยอย่างนี้น้ำในถ้ำไม่ได้มีอย่างนี้หรอก
ตกลงน้ำน้ำป่าหรือน้ำเกษตรกรรมคะ

คือน้ำป่าเนี่ยมันก็ไหลเวลาฝนตกหนักมาแต่มันไปชะหน้าดินการเกษตรกรรม

เอาหน้าดินเนี่ยไหลลงมาดินแดงๆเนี่ยมากองรวม
อันนี้น้ำเกษตรกรรมแต่น้ำป่ามันก็ไหลแรงๆแบบไม่มีดินเกษตรกรรม
ไหลพรวดพรวดพรวดพรวดมาเป็นน้ำใสไง

อันนี้มันเป็นน้ำข้นสีเหมือนโอนตินช็อกโกแลตอะไรก็ว่าไป
คือเราเห็นน้ำที่สูบออกมาเนี่ยที่ใช้เครื่องสูบน้ำออกมา

นี่ยังไม่รวมถึงกรณีโครนที่เราเห็นนักข่าวผู้ปฏิบัติงานย่ำกันอยู่
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาเน้นเรื่องนี้แล้วจะให้ท่านเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ว่ารักษณะของพื้นที่ไม่ใช่แค่ข้างในเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ข้างนอกเดี๋ยวให้อธิบดีเล่าให้ฟังว่าตกลงแล้ว
มันมีข้อสังเกตอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อการช่วยหมูป่ากลับบ้านบ้างนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เอาภาพรวมก่อนวันนี้มีหลายเรื่องเลยค่ะ

คุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

คุณวัชรีเรียบเรียงก่อนได้เลยว่าจะเริ่มจากเรื่องอะไรก่อน
เพราะมันมีเยอะมากเลยความคืบหน้าวันนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะก็เดี๋ยวเริ่มจากที่รองวิรชัยท่านไปสำรวจพื้นที่ก่อนละกันค่ะ
เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็จะมีการสำรวจกันบริเวณทางด้านขวาของถ้ำ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะก็ได้มีการไปสำรวจทางด้านขวาของถ้ำ
นั่นก็คือผาหมี

คือวันนี้เนี่ยที่ท่านลงไปเนี่ยก็คือมีนักสำรวจชาวอังกฤษเนี่ยไปด้วย
ก็คือเหมือนคนนี้เขาเคยไปสำรวจพื้นที่มาแล้ว
ก็จะรู้ว่าตรงไหนมีปล่องตรงไหนมีโพรงที่จะสามารถ เข้าไปช่วยเด็กได้

ซึ่งการที่ลงพื้นที่วันนี้เนี่ยนะคะ
ก็เจอสี่โพรงด้วยกันสี่ปล่องด้วยกัน
ปล่องแรกเนี่ยตันค่ะ
แล้วก็ปล่องที่สามเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ

เหมือนจะเข้าไปในถ้ำได้
แต่ว่าพอเดินเข้าไปดูแล้วเนี่ย

ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้
วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้โดรนค่ะ
บินดู ว่ามันสามารถที่จะเข้าไปได้ด้านในได้หรือเปล่า
ทีนี้จากการสำรวจจากโดรนเนี่ย
พอจะประเมินขนาดคร่าวได้ประมาณกว้างสามเมตรสูงหกเมตร
ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เอาเด็กออกมาได้สบาย
แต่ว่าอย่างวันนี้ค่ะที่ไป ลงพื้นที่เนี่ย
ไม่ได้มีนักโรยเชือกโรยตัวไปด้วย
ก็เลยต้องยกเลิกภารกิจไปก่อนพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะมีการนำเจ้าหน้าที่ไปปีนผาบริเวณนั้น
แล้วก็ลองไปดูว่าจะสามารถลงไปที่ถ้ำได้หรือเปล่า
ซึ่งถ้ำบริเวณนั้นเนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่า
เด็กเนี่ยจะอยู่ที่ห้องโถงด้านขวาของถ้ำ
เพราะว่าเชื่อว่ารองเท้าเด็กอะค่ะที่ก่อนหน้านี้มีการแชร์กันในโลกโซ
เดียวมีการวางรองเท้าเหมือนกับว่าทำลูกศรเลย

เจ้าหน้าที่คิดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าเด็กน่าจะอยู่ที่โถงทางด้านขวา
แล้วปล่องที่พบปล่องที่สี่วันนี้ค่ะอย่างที่บอก
ก็อยู่บริเวณนั้นเหมือนกันค่ะอยู่ด้านขวาเหมือนกัน
พรุ่งนี้ค่ะต้องมาลุ้นว่าเจ้าหน้าที่สามารถจะลงไปได้หรือเปล่า
แล้วก็จะคือจะสามารถลงไปได้แล้วก็ช่วยเด็กออกมาได้หรือเปล่า

ค่ะคุณวัชรีดิฉันลองสรุปแบบนี้ถ้าผิดแย้งเลยนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรานับจากการหันหน้าเข้าปากถ้ำปุ๊บ
พอมันเจอสามแยก การช่วยเหลือที่ผ่านมาทั้งหมดเราเลี้ยวซ้าย
ถูก ค่ะ เป็นเส้นทาง ที่เราพูดถึงมาตลอด สามสี่ วันที่ผ่านมาใช่ไหมคะ

แต่ชุดวันนี้ที่คุณวัชรีอธิบายทั้งหมดเนี่ยคือไปด้านขวา

คือที่บอกว่าไปด้านขวาเนี่ยมันมันมาจากอันไหนเป็นหลักคะ
คือคิดว่า มันมีสัญญาณบอกว่าน่าจะเลี้ยวขวา
หรือคิดว่าเอาล่ะถ้าสำรวจต้องไปทั้งซ้ายและขวา
คือมันเกิดจากสมมุติฐานเรื่องอะไรทำไมถึงไปสำรวจด้านขวาด้วยคะ
มันเกิดจากการต้องสำรวจให้ครบค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องทำทุกทางเพื่อที่จะให้ครอบคลุมแล้วก็ช่วยเด็กออกมาให้ได้ค่ะ
ค่ะที่คุณวัชรีอธิบายมาเนี่ยนะคะ
ปล่องที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยคือลงไปแล้วพบว่าตันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น หนึ่งกับสองอะมองด้วยตาก็คือไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยค่ะ

ส่วนปล่องที่สามลองลองลงไปแล้วหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะลองลงไปแต่ก็ได้ไม่มากค่ะไม่กี่เมตรประมาณสี่ห้าเมตรก็รู้ว่ามันไปต่อไม่ได้
ค่ะส่วนปล่องที่สี่คือสิ่งที่จะเป็นแผนแรกของเช้าวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่าเพราะว่าอยู่ค่อนข้างที่จะสูงอืม
ถ้าสมมุติฉันลองลองนับจากสามแยกนะคะไปทางขวาที่วันนี้รองวิราชัยนำไปเนี่ย
ไปจากจุดที่เป็นสามแยกเนี่ยไกลไหมคะคุณวัชรี
จากจุดที่เป็นสามแยกไม่ไม่ไกลมากค่ะ อ่าอ่าซึ่งปาก

มันเป็นรอยต่อกันอยู่แล้วอะค่ะสำหรับถ้ำผาหมีกับถ้ำหลวงค่ะ
มันเป็นรอยต่อกันอยู่แล้วทางด้านขวาค่ะ
ลักษณะที่สำรวจตอนนี้คือสำรวจถ้าสมมุตินับนับทิศเนี่ยนะคะ
คือสำรวจด้านบนเพื่อที่จะเจาะแนวดิ่งลงมาถูกไหมคะ
คือด้านบนเนี่ยมันจะมีการเจาะผนัง
ด้วยค่ะมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ทางด้านของ จะมีการอีก
คือจะคนละส่วนกับของท่านวิราชัยอะค่ะ
เดี๋ยวแปลว่าการสำรวจเพื่อเจาะแนวดิ่งจากหลังคาลงมาเนี่ยก็มี
แต่ว่าชุดท่านวิราชัยเนี่ยคือดูเหมือนกับว่าถ้ามันมีหลุมมีปล่องธรรมชาติจากแนวใดก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะเชื่อมลงไปข้างล่างได้
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องที่จะเจาะผนังถ้ำเนี่ยค่ะ
จินดา ซึ่งอันนี้ค่ะท่านบอกว่าจะมีนักธรณีวิทยาเนี่ยค่ะ
จะนำเครื่องสแกนมาสแกนที่ถ้ำ
ซึ่งถ้ำเนี้ยคือเป็นเป็นเป็นถ้ำหินปูนใช่ไหมคะถ้ำเขาหินปูนทีนี้เนี่ย
จะต้องมีเครื่องสแกนมาสแกนดูก่อนว่าตรงไหนที่จะสามารถสแกนแล้วก็เจาะได้
เครื่องสแกนที่ว่าเนี่ยจะเป็นเครื่องสแกนแบบว่า
บอกได้เลยว่าตรงนี้มันเป็นหินประเภทไหนเจาะได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าท่านก็บอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็น
เพราะว่าที่เจาะผนังถ้ำไม่เป็นอันตรายกับเด็กแน่นอน
ถ้าเด็กยังอยู่ในถ้ำเพราะว่าจะเจาะเนี่ยจะเจาะข้างค่ะ

คือไม่ต้องกลัวว่าจะมีหินร่วงลงไปทำอะไร หรืออะไร

เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการเจาะปล่องคือเจาะจากเพดานด้านบน
ท่านวิราชัยรับผิดชอบดูทางด้านขวาถูกไหมคะ
ในขณะที่แนวการเจาะผนังคือเจาะจากด้านข้าง
อันนี้มหาดไทยมหาดไทยดู
ว่าตรงไหนจะสามารถเจาะได้ไหม

ตัวแปลอยู่ที่เครื่องสแกนตัวตัวนี้ค่ะซึ่งยัง

ฝากหลักในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา

ทางหลักที่หน่วยซิลหรือว่าทุกหน่วยเข้าไปเนี่ย

วันนี้ต้องเล่าย้อนก่อนว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักอะค่ะ

ย้ายขึ้นมาอยู่บริเวณด้านบนที่เป็นบันไดถ้ำอะค่ะ
ก็คือยุติการค้นหาตั้งแต่ตอนตีสอง
ค่ะแล้วตอนกลางวันมันจะมีอยู่ช่วงนึง
ประมาณช่วงเที่ยงที่ฝนเริ่มทิ้งช่วง
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลกับเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
ทางด้านถ้ำจากอังกฤษแล้วก็สหรัฐค่ะ
ก็ได้ปฏิบัติงานร่วมกันค่ะก็ได้ลงไปที่บริเวณที่ถ้ำ

ก็ขึ้นกลับออกมาแต่ทีนี้เนี่ย
จากการสอบถาม ถามผ่านท่านพลเอกอนุพงศ์เนี่ยนะคะว่า
ว่าการทำงานวันนี้เนี่ยเป็นยังไงท่านก็บอกว่า
ท่านก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในส่วนตรงนี้
เพราะว่าก็ให้เขาทำหน้าที่กันไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยสามชั่วโมงก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากต่างประเทศที่มาช่วยค่ะ
ก็ใช้เวลาในการลงไปในถ้ำแต่ผลเป็นยังไงเนี่ย
ยังไม่มีใครที่จะให้คำตอบได้ค่ะ

สื่อค่ะจะทำงานด้วยการรอฟังคำแถลงข่าวจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็จากเจ้าหน้าที่

ค่ะคุณวัชรีดิฉันลองถามเพิ่มเติมเอาเท่าที่เราทราบเนี่ยนะคะ
คือทางทางด้านซ้ายทางด้านที่เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยนะคะ
มีแผนที่ชัดเจนหรือยังคะว่าจะเป็นเหมือนทางด้านขวา
คือว่าดูจากเพดานด้านบนด้วยเผื่อเจาะลงไปช่วย
แล้วก็อาจจะดูด้วยว่าจากผนังเนี่ยสามารถจะเจาะเข้าไปช่วยได้เหมือนกัน
คืออันนี้แผนชัดเจนหรือยังคะว่าเป็นหน้าที่ใคร
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนนำคะ
ต้องรอพรุ่งนี้ตอนประมาณเก้าโมงค่ะจะมีการวางแผนกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวให้นักข่าวได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่
ภาพรวมตลอดทั้งวันนี้ค่ะคุณวัชรีฝนตกหนักแค่ไหนคะ
แล้วเพิ่มอุปสรรคแค่ไหนสำหรับการทำงานในวันนี้คะ
วันนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ
นับมาตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณสามสี่ทุ่มมาจนถึงเที่ยงคืน
ยาวมาจนแปดโมง
นะคะไปทิ้งช่วงแค่ตอนเที่ยงจนถึงบ่ายสองบ่ายสามแค่นั้นเองค่ะแล้วก็เนี่ยตกลงมาอย่างหนักอีก
แล้วน้ำอะค่ะบริเวณปากถ้ำอะค่ะ

ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีน้ำที่จะไหลออกมาจากปากถ้ำนะคะ
คืออย่างที่หลายคนอาจจะเคยเห็น
เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ที่โถงชั้นหนึ่งนะคะที่แบบนอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนพักผ่อนบริเวณนั้นค่ะค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยต้องอบพยพทุกอย่างขึ้นมาบริเวณด้านบนหมดเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันไหลผ่านทางด้านนั้นนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ คุณคุณ
คุณวัชรีคะ มีการประเมินในพื้นที่ไหม
ถ้าระดับน้ำเป็นแบบนี้หรือฝนตกเติมน้ำเข้ามาอีก
จะมีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรมีข่าวออกมาหรือยังคะ?
วันนี้ล่าสุดเนี่ยได้มีการ ระดมเครื่องสูบน้ำประมาณร้อยเครื่องในพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าต้องรอประเมินคืนนี้อีกทีนึงว่าฝนจะทิ้งช่วงหรือเปล่า
แต่ว่าคืนนี้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดทั้งมวลค่ะจะทำงานตลอดทั้งคืน
ค่ะคุณวัชรีสุดท้ายแล้วค่ะคือมีข่าวเรื่องของการพบหมวก
คือมันมีทั้งข่าวที่ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ของน้องที่ติดอยู่ในถ้ำ
แล้วก็มีข่าวยืนยันเหมือนกันว่าเป็นหมวกของน้องที่ติดอยู่ในถ้ำ
ตกลงเอาเฉพาะที่คุณวัชรีอยู่หน้างานนะ
จนถึงตอนนี้คนตรงนั้นเนี่ยคุยกันว่าตกลงข้อสรุปคือใช่หรือไม่ใช่คะ
คือในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยนะคะมีทั้งสองสองอย่างเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าพยายามที่จะหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะ
ว่าคำตอบที่เราเป็นของน้องหรือไม่ใช่
คือวันนี้พ่อกับแม่น้องเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ค่ะ
กับแม่น้องไม่ได้อยู่ในพื้นที่มีแต่ญาติญาติ
แล้วก็มีน้องผู้ชายที่ใส่หมวกสีแดง
ซึ่งทางกู้ภัยคนที่เจอหมวกก็ได้ไปถามญาติ
ญาติของน้องอะนะคะแต่ญาติก็บอกว่าเป็นของน้องนั่นแหละ
เป็นของน้องคนที่ติดอยู่ในถ้ำนั่นแหละ
แต่ก็ต้องรอคอนเฟิร์มจากแม่เขาอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าคนที่บอกเนี่ยคือญาตินะคะคือญาติ
แล้วน้องที่เป็นเด็กผู้ชายเขาก็ตอบไม่ได้
คือก็ยังเด็กอะนะคะก็ยังตอบไม่ได้
ซึ่งทีมข่าวก็จะพยายามหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นรอถามพ่อกับแม่เด็กอีกทีนึงเนาะ
ใช่ค่ะรอเคาะจากพ่อกับแม่เด็กดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากบอกคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
ว่าเป็นของใครเพราะว่าทางผู้สื่อข่าวเองก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่ว่ารอข้อเท็จจริงดีกว่าค่ะ
คุณวัชรียังไงขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวัชรีดวงใสนะคะ
หนึ่งในผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีซึ่งไปกันหลายทีมนะคะ
แล้วก็รายงานกันตลอดทั้งวันเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
เมื่อสักครู่นี้ภาพที่เห็นน้ำมันขุ่นทุกรูป
คำถามคือถ้าเป็นไปตามที่อดีตอธิบดีดำรงบอกเนี่ยนะคะ
ความยากเนี่ยมันจะลดให้มันง่ายขึ้นได้ไหม
สำหรับน้ำที่มันขุ่นที่มันมีโครน
แล้วก็มีอีกตั้งหลายอย่างที่มากับน้ำสักครู่ค่ะ

เป็นแผนที่ที่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้ว
วิธีการวางเส้นทางลงไปกับแนวสรรเขาใช้วิธีไหน

คนที่ทำในพื้นที่อย่างละเอียดนะคะ

คือเราเข้าใจถูกต้องคือนี่ทางเข้าถ้ำ
คือถ้ามองเข้าไปก็ทางเข้าถ้ำแล้วก็เป็นสามแยก

ทีนี้วันนี้ที่เขาสำรวจคือเลี้ยวขวาไป
ในขณะที่ก่อนหน้านี้เลี้ยวซ้ายมาตลอดใช่ไหมคะ
คำถามคือที่ท่านพยายามจะบอกเรื่องน้ำ
เพราะเห็นสีน้ำความขุ่นของน้ำ
ระยะการมองเห็นสั้นมากเนี่ยนะคะ
คือท่านกำลังจะบอกว่าควรจะไป
ควรจะไปทำอะไรเกี่ยวกับน้ำที่ไหลเข้าถ้ำ
คืออย่างนี้ฝั่งฝั่งนี้ของภูเขานะ

ด้านนู้นเนี่ยมันมีลำห้วยอยู่
มันเป็นลำห้วยรูปตัววีนึกได้ไหมฮะ

ลำน้ำอันเนี้ยจากจุดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกผานกคุ้ง

ตรงนี้น้ำเนี่ยไหลเข้าเรียกขุนน้ำนางนอน

ตรงนี้เกิดจากลำน้ำข้าง
ไม่มีใครเข้าไปยุ่งตรงนี้ยังเป็นป่าธรรมชาติ

เพราะมันสูงชันลาดชันไม่มีใครเข้าไปยุ่ง

เขาเรียกป่าเก้าสิบเก้าแปลงคือจะแปลงที่ห้าสิบสี่
ถ้าจำไม่ผิดนะก็เข้าไปปลูก
แล้วเราก็เว้นที่ทำกินให้ข้างล่างไว้ชาวเขา
นิดหนึ่ง สำหรับปลูกพืชปลูกผักของเขา อืม

คือที่ท่านพูดด้านหลังคือต้องด้านหลังนี้ลงไป

เป็นหุบซึ่งมันจะมีที่ราบ ไม่มีไม่มี
เป็นรูปตัววี อ่าแล้วคนเขาอยู่กันไง

ที่ทำการเกษตรก็เป็นไหล่เขาอย่างนั้นแหละ ชัน ค่ะ

แล้วที่ทำการเกษตรนี่ทำทำทำใหญ่มากจน

คือเขาก็เป็นแปลงแปลงบ้านนู้นบ้านนี้ต่อเนื่องกันไป
ปลูกข้าวโพดมั่งปลูกข้าวไล่มั่ง

ปัจจุบันนี้ก็มีเหรอคะ เขาก็ต้องทำกินเป็นประเพณีไง

คือยังทำการเกษตรเหมือนเดิมต่อเนื่องอยู่

หมายถึงว่าคือณปัจจุบันนี้ก็ยังมีการอยู่อาศัย
ยังมีการทำการเกษตรอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ซึ่งพอฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูที่เขาจะทำใช่ไหมคะ?

ก็หน้าดินมันแรงมาตั้งแต่ตลอด
พอฝนลงพอ พฤษภาฝนมิถุนาก็เริ่มลง

เห็นไหมครั้งแรกใหม่ๆหนักกว่านี้ขี้โคลนน่ะ พอหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยปลายฝนมันจะจางอ่า

คือจอมขวัญนะน้ำในถ้ำเนี่ย

เราไม่มีแต่ตะกอนตกที่โคลน
เป็นของ เก่าๆแห้งๆอยู่ อืม
เข้าใจไหมฮะแต่ไอ้น้ำมันมาใหม่เนี่ย

มันมาจากไหนก็ไม่รู้

เวลาฝนตกก็เกิดทิ้งฝนตกก็เกิดทิ้ง คือ
คือถ้าสมมุติเป็นไปตามลักษณะการตั้งที่อดีตอธิบดีบอกเนี่ยนะคะ
คือน้ำจากหมู่บ้านที่ชาวบ้านทำการเกษตรเนี่ย
ยังไงก็ผ่านในถ้ำเหรอคะ
คือผมยังไม่บอกผ่านหรือไม่ผ่าน

มันไหลเป็นรวมในทางเดียวกันหมดสุดท้ายต่ำสุด
มันก็จะไหลเหมือนลำคลองแต่ลำคลองเล็กๆ
ลำห้วยเล็กๆลงมาทางผาหมีเนี่ย ค่ะ

ถ้ำขุนน้ำนางไอ้ถ้ำถ้ำหลวงเนี่ย แสดงว่าระดับน้ำซับมันต่ำกว่าปากถ้ำถ้าคิดวิเคราะห์กันนะ ค่ะ อ่า

อะไรอย่างนี้แต่ปากถ้ำมันสูงเม็ดหนึ่ง
แต่น้ำซับไม่ถึงแต่น้ำป่ามันถึงแล้ว
อีกห้าสิบเซนก็ไหลเร่งเร่งเร่งเข้าไปอันนี้

ก็อาจจะเป็นลำน้ำจากแม่สายก็ได้

คือหมายถึงให้ปิดช่องโหวให้หมด

ก็ถือว่าโชคดีนะก็ไปอุดรูตรงนี้ซะเขาจะได้สูบน้ำให้เต็มที่ไง

อุด รูน้ำที่ไหลเข้าถ้ำเนี่ย อ๋อ

ถ้าเจอนะมันต้องเป็นรูหลักของตรงเนี้ย

แล้วก็ฤดูฝนกับถ้ำแห่งนี้นะคะ

นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม

ค่ะท่านอธิบายให้ฟังอีกสักรอบนะคะ
ว่าจนถึงตอนนี้จากการประชุมรวมกันแล้ว
ตกลงว่าจะมีการเจาะ
เดี๋ยวเอางี้ก่อนจะมีการเจาะไหมคะ

ลำดับขั้นตอนตามสายบังคับบัญชานะครับ
ท่านผู้ว่าสั่งมาตั้งแต่ต้น
รวมถึงงานทางวิศวกรรมที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคเนี่ย
ก็คือจะต้องมีการสูบน้ำจากจากในถ้ำออกมานะครับ
ให้น้ำที่ออกมาเนี่ยมากกว่าน้ำที่ไหลเข้า
เรียบร้อยถ้าสูบน้ำได้ถึงได้ที่ปั๊บเนี่ย

ความหมายคืออย่างนั้นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกตลอด

เพื่อที่จะดูว่าปล่องไหนที่มันประสานไปยัง รอยแตกของหรือแนวของถ้ำ
ที่ประสานกันนะครับแล้วเปิดตรงนั้นไปเพื่อที่จะสามารถส่งอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้ว
แต่เข้าไปตรวจหรือส่งคนเข้าไปนั่นก็เป็นวิธีที่สอง
วิธีที่สามคือเราก็มองกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า
อาจจะต้องมีการ เจาะผนังถ้ำเข้าไป นะครับตรงลักษณะแบบนี้
ตอนนี้ก็คือทำทั้งสามอย่างไปพร้อมกันครับ
อาจารย์อาจารย์ค่ะถามแบบนี้ค่ะเวลาตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติพูดถึงงาน
ที่น่าจะอยู่ในความรับผิดชอบของวิศวกรรมสถานด้วยเนี่ยนะคะ
คือการหาปล่องเนี่ยเป็นของเป็นงานของอาจารย์ด้วยไหม
หรือว่าหาปล่องจะเป็นอีกทีมหนึ่งอาจารย์รอแค่เขาบอกว่าให้ไปเจาะ
กรรมฐานเนี่ยมาให้เหมือนกับเป็นมามาให้เป็น เป็นที่ปรึกษาทางด้านวิศวกรรมว่าคิดที่จะทำอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้แค่ไหนต้องการหา พิกัด หลักวิศวกรรมหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะช่วยใน เรื่องพวกนี้มากกว่านะครับ การ เจาะถ้ำเนี่ยเจาะได้หรือไม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สูบน้ำ ครับ สูบน้ำเนี่ยจะสูบอย่างไร อ่า ค่ะ ดูแล้ว ดูแล้วน้ำหนักเนี่ยน่าเชิญค่ะเชิญค่ะ

ก็บอกว่ามาสู่เป็นแบบอนุกรมดีกว่ามั้งเช่นต่อเป็นช่วงช่วง
สูบไปพร้อมกันเนี่ยดีกว่าที่จะมาสูบจากจุดเดียวไปนะครับ
ซึ่งจริงก็ตรงกับไอเดียของคนที่ทำงานอยู่นะครับ
แล้วเมื่อวานนี้จริงแล้วเราก็มีการสูบน้ำได้ผลในระดับหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฝนตกลงมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ
ติดต่อสองวัน นะครับน้ำที่มาเนี่ยผมนั่งอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสามเนี่ย อืมค่ะ
ถ้ำเนี่ยแห้งเพดานถ้ำเนี่ยแห้งพอประมาณบ่ายสามปั๊บเนี่ยน้ำหยดละ
เรารู้แล้วน้ำเนี่ยที่มันไหลมาที่เราเรียกว่า
พอประมาณสามทุ่มเนี่ยนะมันมีเสียงดังตึ้งมาเนี่ย
ดัน เหมือนน้ำดันท่อฮะอากาศมันก็อัดออกมา
แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าน้ำเนี่ยกำลังจะออกมาทางปากถ้ำ
ค่ะ นายกค่ะ ค่ะ ขอความรู้แบบนี้ค่ะ เวลาเราพูดถึงเจาะในแนวดิ่ง อันนี้ก็เป็นเป็นตัวหนึ่งครับ
คือเจาะจากหลังคาลงมาเนี่ยนะคะเจาะจากเพดานลงมาเนี่ย
คือเจาะเพื่อดูว่าเด็กอยู่ตรงไหนอาจจะส่งคนลงไปช่วยส่งอุปกรณ์ลงไปช่วย
อันนี้คือในการเจาะแนวดิ่งใช่ไหมคะจุดประสงค์นะคะ
จริงแล้วเราไม่ได้พูดถึงการเจาะแนวดิ่งเนื่องจากหน่วยซิลที่เข้าไปเนี่ย
เขาบอกว่าพอเข้าไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาพบว่าตัวผนังถ้ำที่อยู่ด้านบนนะฮะ
เพดานดีกว่านะครับ ของเพดานเนี่ยมันมีบางส่วนร่วงลงมาไม่ได้ร่วงเป็นเม็ดด้วย
อันนี้ผู้การของหน่วยซิลเนี่ยคุยกับผมเลยบอกว่าล่วงเป็นแผง
เพราะฉะนั้นเราก็มามองอ๋อมันเป็นหินปูนโอกาสร่วงมันมี
คำถามว่าแล้วเราจะเจาะถ้ำได้หรือไม่การเจาะถ้าเจาะไปรูเล็กไม่มีปัญหา
และการเจาะไม่จำเป็นต้องไปเจาะที่เพดานถ้ำสามารถเจาะที่ด้านข้างของถ้ำก็ได้
ถ้าเราคิดว่าเราจะตั้งเครื่องจักรอยู่ด้านนอกเนี่ยต้องเจาะลงไป
เราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งบนหลังคาถ้ำนะครับเจาะอยู่ด้านข้างเนี่ยทะแยงลงไปเนี่ย
เราดูพิกัดพิกัดตรงที่ใกล้ที่สุดกับหาดพัทยาเนี่ยอยู่ตรงไหน
เจาะไปเนี่ยมีโอกาสเจอเด็กเนี่ยมากกว่า
เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะเจาะเฉียงเข้าไปตามด้านข้างของผนังถ้ำได้นะครับ
ถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์บอกคือแผนที่สองคือว่าถ้า
ถ้าจะมีการเจาะจริงจะเป็นด้านข้างผนังถ้ำ
คำถามคือเจาะเนี่ยเพื่อช่วยเหลือถูกไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการระบายน้องระบายน้ำอะไรเลยใช่ไหมคะ

ที่ทำเนี่ยคือสามอย่างทำขนานกันไปหมด

ค่ะนายกคะคือถ้าสมมุติมีแผนในการเจาะผนังด้านข้างของถ้ำเนี่ยนะคะ
เอ่อ ที่ที่เราจะหาเจาะเนี่ยคือหาดพัทยาถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าไหนเจาะจะเจาะแล้วถูกไหมครับ
แล้วกับการที่จะเจาะเนี่ยเราก็ไปเจาะตรงใกล้ตำแหน่งที่เราคาดว่าจะเป็นหาดที่เด็กเนี่ย
น้องเนี่ยเขาไปพักอาศัยอยู่ตรงนั้นหลบภัยตรงนั้น
มีโอกาสมากที่สุดเนี่ยเราเจาะให้ใกล้เลยดีกว่า

ค่ะอาจารย์ค่ะเราได้ข้อมูลชัดเจนหรือยังคะว่าหาดพัทยาเนี่ยถ้ามัน
ถ้ามันเทียบจากเราอยู่ด้านนอกเนี่ยหาดพัทยาอยู่ตรงไหนเราได้พิกัดชัดเจนหรือยังคะ
ตอนนี้พิกัดค่อนข้างจะแม่นแล้วนะครับ
เพราะว่ามีการจากหลายหน่วยงานที่พยายามปรับแก้พิกัดให้ชัดเจนเนี่ย

แต่ว่าการที่จะตรวจก่อนที่จะมีการเจาะผนังถ้ำเป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเขาต้องทำก่อน
เหมือนเราจะไปผ่าตัดเนี่ยครับเราจะต้องมีการตรวจอุณหภูมิในร่างกาย
ความดันทุกอย่างแบบเดียวกันนั่นหมายความว่าผนังถ้ำนี่แข็งแรงพอไหม
ผนังถ้ำหนาเท่าไหร่เป็นหินประเภทใดนะครับ
อันนี้เขาเตรียมตัวที่จะศึกษาเรื่องนี้นะครับ
กำลังจะถามเลยค่ะว่าคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้รายละเอียดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ

ซึ่งถ้าสมมุตินะคะ สมมุติเรารู้พี่พรุ่งนี้เรารู้พิกัดชัดเจนแล้ว เราได้แผนชัดเจนแล้วอุ

จากการเจาะเนี่ยก็คือพิกัดที่เราวางเนี่ย

เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นการเจาะแนวเฉียงมี
แต่นี่เครื่องจักรที่ใช้เนี่ยเท่าที่ผมถามจากผู้เชี่ยวชาญที่เขา

น้ำหนักของเครื่องจักรอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า ตัน นะครับ
นะครับแต่เขาบอกว่าเขาสามารถเจาะได้ร้อยสองร้อย
เมตรเขาสามารถเจาะได้นะครับไม่มีปัญหา
ซึ่งเครื่องจักร สองถึงห้า ตันเนี่ยนะคะ
มันขนย้ายโดยเฮลิคอปเตอร์ไหวไหมคะ?

ตัวนี้ไม่น่าเขาคุยกันว่าไม่น่ามีปัญหา
ค่ะหมายถึงดึงตามแนวคนเดินอย่างนี้เลยเหรอคะ
คล้ายอย่างนั้นนะฮะมันมีทางลาดแล้วบังเอิญตรงช่วงนั้นเนี่ย
ตรงบริเวณที่เราวางพิกัดไว้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็นที่ราบหน่อย
นะครับที่จะเจาะค่อนข้างจะเป็นที่ลาดที่จะตั้งเครื่องจักรได้
สุดท้ายแล้วค่ะนายกพรุ่งนี้คิดว่า
สิ่งที่จะออกมาในกรณีเรื่องของการเจาะผนังถ้ำเนี่ยนะคะ
คือพรุ่งนี้น่าจะคืบหน้าในแง่ของการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรแล้ว
หรือว่าจะยังอยู่ในลักษณะของการวางแผนในรายละเอียดคะ
เครื่องจักรน่าจะถึงคืนนี้เพราะฉะนั้น
ขั้นตอนในการที่จะลงมือเจาะน่าจะอยู่ในวันพรุ่งนี้เลยและเจาะเลย
ซึ่งเราได้รายละเอียดหรือยังคะว่าถ้าสมมุติเป็นตรงหาดพัทยาปุ๊บ
แล้วตรงที่ที่เราจะเจาะเฉียงลงไปเนี่ยหนาหนาเท่าไหร่คะ
อันนี้จะต้องตรวจจากผลที่ผมว่านะครับใช้ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าในการตรวจ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงความคืบหน้าพรุ่งนี้เราคุยกันอีกนะคะ
ขอบคุณท่านนายกนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ครับครับครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
หาดพัทยาอยู่ตรงไหนคะอธิบดีดำรง
และคนที่เคยเข้าไปในถ้ำหาดพัทยาเป็นแบบไหนคะ

กู้ง่ายไว้ใจเรา คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
คุยกับอดีตประหลัดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งเคยเข้าไปสำรวจถ้ำหลวงแห่งนี้นะคะ

และท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
เนื่องจากมีเวลาสั้นดิฉันเข้าเป้าเลยนะคะ
ขอเข้าไปที่ที่ที่เขาอยากจะเจอกันคือหาดพัทยา
ตัวตัวท่านเองเนี่ยนะคะตอนที่เข้าไป
รู้ไหมคะว่าตรงไหนคือหาดพัทยาในถ้ำนะคะ
ก็ถ้าผมเห็นในที่เขาตั้งตอนนั้นมันไม่มีชื่อนะ
แต่มันเป็นหาดทรายขาวครับ

มันมีลักษณะเหมือนชายหาดพัทยาบางแสนอะไรอย่างนี้ครับ
มันกว้างด้วยใช่ไหมคะที่เขาบอกกันเนี่ย

มันกว้างแล้วมันเป็นห้องโถงนะฮะห้องโถงอุโมงใหญ่อย่างนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่

จำได้ไหมคะว่าถ้าสมมุตินับจากสามแยก
แล้วเรานับแบบคนเดินถนนธรรมดานะคะ

แต่มันเดินไปสักไกลแค่ไหนถึงจะเจอหาดหาดที่ว่าคะ
ก็ไกลหมายถึงหาดพัทยานี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ

หมายถึงว่ามันก็ไกลอยู่ประมาณเกือบครึ่งทางครับ

เท่าที่แบบว่าทางราชการที่ว่าได้สำรวจมาว่าสิบกิโลก็เป็นกิโลที่ห้านะครับ
อ่าแต่ทีนี้เวลาเขาพูดถึงสิบกิโลถึงถึงปลายถ้ำเนี่ยเขา
เขาสำรวจแบบนักสำรวจดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือเขาขึงทุกมุมออกมาเป็นเส้นตรงหมดเลย
เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่ท่านปรีชาเคยเข้าไปเนี่ยนะคะ
คือประมาณสักกลางถ้ำใช่ไหมคะ

เส้นทางเนี่ยถ้าเราเดินในถ้ำเนี่ย
งอกหินย้อยความขลุขะของทางมีเยอะไหมคะ

มีก็มีตลอดทางครับ
ทั้งขึ้นเนินลงเนินทั้งมุดทั้งแบบว่าเดินค่อม
ถึงว่าต้องแบบว่าใต้ที่ผมพูดมาถึงว่า
สภาพถ้ำที่มันหย่อนลงมาที่ว่าเหลือแค่
ครึ่งประมาณเมตรสองเมตรเราต้องก้มลงเนี่ยครับ
ที่หน่วยซีนกำลังเจออยู่นะครับ
เอาอย่างนี้ค่ะถ้า
ถ้าให้นึกถึงตอนที่เราเข้าไปเนี่ยนะคะ
แล้วเทียบเป็นหน้าน้ำตอนนี้เนี่ย
คุณปีชาพอจะนึกออกไหมคะว่าเราจะต้องเจออุปสรรคอีกสักกี่จุด
กว่าที่เราจะเข้าจากทางนี้เพื่อไปถึงหาดพัทยา
ก็มันจะต้องเจอแบบว่าสภาพแบบทั้ง

หมายถึงว่าสภาพถ้ำมันจะขึ้นลงขึ้นลงมุดมั่งนะฮะ
แล้วก็รอดมั่งคานมั่งมันมีทุกอย่างนะครับอืม

ลำบากลำบากคุณปรีชาค่ะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ดิฉันเวลาน้อยวันนี้แต่ดิฉันน่าจะได้คุยกับคุณปรีชาอีก

ยังไงได้คำตอบนะตอนนี้นะคะขอบคุณก่อนนะคะ

อธิบดีค่ะ ตกลงท่านตัวท่านเองเนี่ยคุยกับน้องๆไหมคะว่า
เฮ้ยหาดพัทยามันคืออยู่ตรงไหน
คือถามถามถามถามหัวหน้าอุทยานเขาแล้ว ค่ะ

เรียกกันไปเองเรียกนู่นมั่งตรงนี้มั่งแต่มันไม่รู้ว่าตรงไหนอะไรยังไงหรอก
คือเข้าไปในถ้ำแล้วมันมีห้องโถงเต็มไปหมด
หาดทรายไม่มีจุดเดียวใหญ่บ้างเล็กบ้าง
เอาขอในมุมของคนที่ทำงานวรรณอุทยานเลยนะคะ
คือแม้แต่ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ตามปกติเข้าไปถึงหาดพัทยาในถ้ำหลวงไหมคะ

และเป็นหัวหน้าหน่วยเพิ่งย้ายมาใหม่
และตามปกติเนี่ยเจ้าหน้าที่ของวรรณอุทยานเข้าไปถึงลึกขนาดนั้นกันไหมคะ
คงไม่ถึงหรอกเพราะว่าเขาไม่มีความรู้ความสามารถ

คือมือใหม่ๆถ้าเขาไม่มีประสบการณ์เรื่องถ้ำเทิมหรอก
ค่ะ ปกติก็จะอยู่ที่โถงใหญ่โถงหลักกัน

เมตร มันเริ่มมืดแล้วเริ่มแสงเสริมไม่มีแล้วทั้งนั้น

ยังไงขอบคุณความรู้ที่ท่านให้วันนี้นะคะ

คุณผู้ชมยังเกาะติดกับไทยรัฐทีวีได้ตลอดทั้งวัน

วันนี้คุณโรสลินและคุณภาคภูมิรออยู่